ไปดูต่อกันที่สาวเอมมี่อมรวรรณกันหน่อยดีกว่านะคะ
ลุคปกติเนี่ยเธอเป็นคนที่สวยแซ่บเปรี้ยวแรงตรง
แต่บอกเลยว่าลึกเป็นคนจิตใจดีนะคะ
เห็นสถานการณ์โควิดแบบนี้ที่ไหนเดือดร้อน
มี่ก็ลงพื้นที่ไปร่วมด้วยช่วยกันบริจาคของไปแจกอาหารอยู่เหมือนกันค่ะ
แต่ที่กำลังแพ็กถุงยางชีพกันไปอยู่
คราวที่แล้วเห็นบอกว่าทำดีแล้วทำไมมันต้องกลับบ้านแล้วมาปรี๊ดแตกเลยค่ะ
เจ้าตัวโพสต์ภาพในอินสตราแกรมส่วนตัวที่เป็นภาพที่แคปมานะ
เป็นคอมเมนต์ของคนคนหนึ่งแหละในโซเชียล
เข้ามาคอมเมนต์ในไอจีของเธอทำนองแบบคุกคามทางเพศคุณ
เขาบอกว่ารับของแล้วจับหน้าอกทีได้ป่ะ
เอมมี่เห็นแบบนี้ไม่รอช้าค่ะซัดกลับแบบแรงตรงเลยนะคะ
บอกว่าคนอย่างคุณเนี่ยไม่ควรได้รับของอันนี้ดิฉันพูดตามเอมมี่นะ
ขยะสังคมอย่างคุณคนจากโลกนี้ไปพร้อมโควิดเลย
นี่ไม่ได้แช่งนะคะแต่ถ้าทุกคนเห็นเม้นต์นี้เขาก็คงพูดเหมือนกัน
เออเธอบอกแบบนี้แสดงว่าโมโหจริงแล้วก็เขียนแคปชั่นใต้ภาพด้วยความที่น้อยใจด้วย
บอกว่าทำดีแค่ไหนทนเหนื่อยทนร้อนแค่ไหนเพราะว่าอยากแบ่งปันสิ่งดีให้กับสังคม
แต่พอมาเจอคนแบบนี้มันหมดกำลังใจเหมือนกันค่ะ
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเอมมี่นะคะ
แล้วก็บอกว่าอย่าไปให้ราคาไปให้ความสำคัญกับคนแบบนี้นะคะ
อยากให้เจ้าตัวเนี่ยเดินหน้าทำความดีต่อไปนะคะสู้นะจ๊ะเอมมี่
เจอเม้นต์แบบนี้เอาจริงเป็นดิฉันก็หัวเสียเหมือนกันนะ
แต่จะไม่ท้อใจในการทำความดีนะคุณผู้ชมเวลาคนที่ทำไม่ดีกับเรา
เราก็ไม่จำเป็นจะต้องทำไม่ดีตอบกับเขาเพราะว่าเนื้อในเราคือคนดี
ถูกต้องนะเนี่ยคือหน้าตาของคนดี